สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศสัปดาห์หน้าประเทศไทยของเรา
จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะจากอิทธิพลทางอ้อม
ของพายุสองลูกนอกประเทศค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่า
เหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีฝนตกกระจายตัวค่ะ
ตกหนักบางพื้นที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิไม่ร้อนมากค่ะระวังอันตรายจากลมพัดแรง
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกฝนเยอะขึ้นตั้งแต่ปลายสัปดาห์นะคะ
และคาดว่าจะตกหนักจนถึงสัปดาห์หน้าค่ะร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
จุดใดมีฝนคลื่นสูงถึงสามเมตรค่ะเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะคะในระยะนี้
ในขณะที่ภาคใต้ฝนมากทั้งสองฝั่งค่ะถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ เรือเล็กงดออกจากฝั่ง
ระวังน้ำท่วมฉับพลันดินโครนถล่มค่ะปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ฝนตกกระจายตัวค่ะตกหนักบ้างบางพื้นที่นะคะ
ร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ควรวางแผนก่อนออกเดินทางค่ะ
ติศาสตร์นะคะของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมาอย่างยาวนานค่ะ เพราะว่าประชาชนที่นั่นนะคะ
ใช้ทั้งบริโภคแล้วก็ใช้ประทินผิวนั่นเองค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้